นาฬิกาสามสิบสองนาทีคุณผู้ชมครับ
หลังจากเขาห่างหายจากหน้าข่าวไปสักระยะหนึ่ง

แล้วเมื่อวานนี้เขาไปปรากฏตัวในพื้นที่การชุมนุม

ปรากฏว่าไปถึงปั๊บนะครับ
พูดจาอะไรอยู่นิดหน่อยแล้วพัว
คือตบฮะตบป้าเป้าล้มคว่ำเลย
วันนี้ตำรวจเขาคัดค้านการประกันตัว

นี่คือเหตุการณ์ที่นาย
คเนธพิศนุเทพจักรพบมหาเดชา

แต่คนทั่วไปรู้จักคือเคร้อยล้าน

ตบนางวรวรรณแซ่อ้าง
หรือว่าป้าเป้าอายุหกสิบแปดปี
ขณะไปทำกิจกรรมทางการเมืองบนสกายวอล์กปทุมวันนะฮะ

เคยไปตรงหน้าห้างถนนราชประสงค์นะครับ
แล้วเอารถหรูไปจอดไปปล่อยงูเห่าไปทำนั่นทำนี่
ล่าสุดนะครับเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของล่าสุดเนี่ยนะ
ตำรวจสนปทุมวันนำตัวเคร้อยล้านนะครับ
ส่งฝากขังผลัดแรกที่ศาลแขวงปฐุมวัน
เคร้อยล้านบอกว่ารู้สึกผิดนะที่ทำร้ายร่างกายป้าเป้าไป
แล้วคุณผู้ชมครับไอ้ตอนที่ไปที่นี่ไปเจอป้าเป้าด้วยนะ
เจอหน้ากันด้วยก็เข้าไปขอโทษป้าเป้ากับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว
ส่วนพฤติการของเขาที่ไปแสดงออกในที่สาธารณะก่อนหน้านี้เนี่ย
ไม่ได้เกิดจากภาวะทางจิตแต่เป็นการทำเพื่อ
เขาบอกนะ แก้คุณไสยให้แก่ประเทศชาติครับ อาจจะอาจจะฟังป้าพูด แล้วก็โกรธเร็วไปนิดหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ลืมคิดไปว่าป้าอายุเยอะแล้วนะครับ เคนครับไม่ใช่ ครับผมทำจริงครับและสิ่งเนี้ยพอผมไปกราบ แล้วคุณเคทำเขาจริงใช่ไหม คุณเคนทำจริงใช่ไหม

ลูกชายคนโตของเคร้อยล้านเข้ามาเยี่ยมแล้วยอมรับว่า
เห็นคลิปพ่อแล้วที่ไปตบป้าเป้าเขาเนี่ยเสียใจจริง
ลูกชายคนโตบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่สนับสนุนพ่อเลยนะ
เพราะว่าเขาสนับสนุนประชาธิปไตย
เป็นเรื่องที่ผมเสียใจ
เพราะว่าด้วยความที่ป้าเป็นผู้หญิงด้วย
แล้วก็ด้วยความที่ประชาธิปไตยมัน

ถามว่าผมสนับสนุนพ่อไหม

หลังจากตำรวจส่งฝากขังเคร้อยล้านนะครับ
คำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดขอปล่อยตัวชั่วคราว
สารท่านพิจารณาอนุญาตนะครับ

หรือก่อเหตุในลักษณะเดียวกันอีกนะครับ
ฉะนั้นจะถูกถอนคำร้อง

เขาทำอะไรเคร้อยล้าน
เขาโพสต์เฟซบุ๊กเลยฮะนี่ครับ เฟซบุ๊กล่าสุดของเขา
ขับรถเก๋งนะครับเปิดประทุนนะฮะสบายอารมณ์สบายตัวเลย
แล้วลงข้อความบอกว่าหลังจากเมื่อคืนนอนโรงพักกินพิซซ่าทั้งคืน
เช้าวันนี้ได้เวลาออกมาล้านลาเขาว่างั้น
ให้บนใบหน้านายอานนท์นำพาคิวต่อไปแล้วนะอ้าวอ้าวนะครับ
ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความเป็นห่วงในพฤติการนะครับและตั้งคำถามว่า
สารเนี่ยตั้งเงื่อนไขการประกันตัวห้ามทำผิดซ้ำซึ่งการโพสต์ลักษณะนี้
เป็นการโพสต์ข้อความหรือแสดงความตั้งใจของผู้โพสต์กันแน่ครับ อืมค่ะ